ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพิ่งคลอดหมาดเลยนะลูกชาย ใช่แล้วน้องดีแลนด์ชื่อน่ารักมาก
เดี๋ยวติดตามภาพกันได้ไหมมีภาพไหมคะ
มีมีนี่ไงไปดูหน้าชมหน้าน้องดีแลนด์กันหน่อยเร็ว นี่
ต้องบอกว่าเพิ่งคลอดสดร้อนเลยคุณผู้ชมเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแบบเต็มตัว
หลังจากที่สาวลีเดียให้กำเนิดลูกชายคนแรกช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
น้ำหนักตัวแข็งแรงนะ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะสุขภาพแข็งแรงดีทั้งคุณแม่คุณลูก
ทั้งคู่เนี่ยคิดมาแล้วชื่อว่าน้องดี ลัน ดี แลนด์ โอ้ยหน้าตาน่ารักมากอะ
คุณลิเดียนี่ก็น่าอิ่มมากนะเป็นคุณแม่ที่เพิ่งคลอดมาหน้าเต็มสดใส มาก
แต่จริงแล้วคุณลิเดียเนี่ยหน้าสดก็ยังสวยนะเขาออกกำลังกายตลอดตอนที่ท้องอยู่นี่ก็ออกกำลังกาย
สมใจแล้วล่ะครอบครัวนี้ขอให้มีความสุขนะคะแล้วก็ขอให้น้องดีแลนแล้วก็คุณแม่แข็งแรงตลอดตลอดด้วยนะคะ
ยินดีกันด้วยนะคะสำหรับครอบครัวนี้